ตอนนี้หลายคนก็พยายามคิดหลายสูตรนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนั้นจะดึงตัวเลขของพักการเมืองต่าง
อยู่กับตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
แต่ว่ามีอยู่สูตรหนึ่งที่นายสมศักดิ์เทพสุธิน
หนึ่งในแกนนำพักพลังประชารัฐได้เปิดเผยเอาไว้
แล้วบอกว่าต้องขอให้จับตาดูกันต่อไป
สูตรนี้รวมทั้งสูตรอื่นจะเป็นอย่างไร

แม้ขณะนี้ยังไม่มีใครทราบตัวเลขสสบัญชีรายชื่อ

กว่ากรรมการการเลือกตั้งจะประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
แต่ทั้งพักพลังประชารัฐและพักเพื่อไทยต่างก็ฉวยจังหวะชิงไหวชิงพริบ
แย่งชิงการเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลกันแล้วตั้งแต่ค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เมื่อสมการตัวเลขที่ทั้งสองขั้วใหญ่ชนะกันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
จัดตั้งรัฐบาลที่มีพักเพื่อไทยเป็นแกนนำรวมกับพักอนาคตใหม่
และเครือข่ายฝั่งที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย
แม้จะผนึกกำลังกันได้สองร้อยกว่าเสียงก็ยังไม่เพียงพอ
ที่จะชูคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จ
เสียงบนโต๊ะเจรจาจึงโยนชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยขึ้นมาแทนที่ทันที
ในวันนี้จึงได้เห็นความเคลื่อนไหวและท่าทีของนายอนุทิน
ที่แสดงออกถึงความสบายอกสบายใจพอใจกับผลการเลือกตั้ง
ที่เป็นไปตามเป้าเกือบทุกพื้นที่
โดยเฉพาะจังหวัดบุรีรำที่กวาดเรียบได้ทั้งจังหวัด
และยังเจาะฐานเสียงของพักประชาธิปัตย์ที่ภาคใต้
ได้อีกเจ็ดที่นั่งส่วนจะจับมือร่วมรัฐบาลกับพักใดนั้น
เรายังมีเวลาครับมันเพิ่งผ่านไปไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับต้องคิดอะไรให้เยอะต้อง ดูก่อนว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไร นะครับสิ่งที่เรายืนยันได้ก็คือ ไม่ทำให้ เกิดอะไรก็ตามที่มันเป็นการ สกัดกั้น ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่พึงจะได้รับนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ประเทศไทยเสียหายแน่นอน
เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกทาบทามให้เข้าร่วมรัฐบาล
จากฝั่งพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย
จนคนในพักต้องออกมาปล่อยข่าวรับกันเอง
ร้อนไปถึงนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรค
ต้องออกมาขอร้องอย่าเพิ่งไปฟัง
ใครจะพูดอย่างไรก็เป็นเรื่องของคนคนนั้น
เพราะความเห็นที่ออกมาไม่ผูกพันกับพัก

นั้นเป็นเรื่องที่อันนี้เป็นเรื่องของมติของพรรคครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปฟังใครนะครับขณะนี้อย่าเพิ่งไปฟังใคร
แม้การจัดตั้งรัฐบาลอาจจะเป็นเรื่องยาก

ตามที่นายสมศักดิ์เทพสุธินหนึ่งในแก่นำของพรรคออกมายอมรับ

เพราะทุกอย่างต้องมีศิลปะในการเจรจาอย่างเต็มที่
ซึ่งนายสมศักดิ์ย้ำว่าคงต้องใช้ความสามารถที่มีในการรวบรวมเสียง
และคงต้องเหนื่อยหน่อยในการจัดตั้งรัฐบาล
ในช่วงนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไป
บางทีอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้
และสุดท้ายแล้วหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นายสมศักดิ์พูดถึง

พรรคพลังประชารัฐก็จะผนึกกำลัง
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนา
พักเล็กพักน้อยรวมไปถึงงูเห่าจากฝั่งตรงข้าม
รวมกับสมาชิกวุฒิสภาอีกสองร้อยห้าสิบเสียง
เปิดประตูให้บิ๊กตู่ขึ้นสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้อย่างไม่ยากเย็น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน